ผู้หญิงคนนี้โพสต์คลิปภาพของเธอเป็นภาพบาดแผลเวอะหวะ
ต้องเข้ารับการรักษาเย็บไปกว่า แปดสิบ เข็มค่ะ
สาเหตุเนี่ยโดนงูเขียวหางไหม้กัด
คุณผู้ชมเรามาดูความอันตรายของงูเขียวหางไหม้กันหน่อย
เพราะว่างูเขียวหางไหม้เนี่ยเป็นงูชนิดหนึ่งที่คนไทยโดนกัดเยอะมากนะ
มันมีอยู่สามตัว งูเขียวหางไหม้คือหนึ่งในตัวที่คนคนไทยโดนกัดเยอะมากในแต่ละปี
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเนี่ยโพสต์ภาพแขนซ้ายของเธอที่มีแผลเวอะหวะเลยค่ะ
คือโดนงูเขียวหางไหม้
แล้วเธอก็โพสต์แขนที่ได้รับการรักษาคือพันผ้าพันแผลเนี่ยรอบแขนเลยค่ะ
บอกว่างูเขียวหางไหม้เป็นเหตุ หนึ่ง ปี ห้า เดือน กับรอยแผลเป็นติดตัวมา แปดสิบ เข็ม
ต้องเย็บแปดสิบเข็มค่ะคุณผู้ชม
คุณโบค่ะอายุสิบเก้าปีเป็นเจ้าของโพสต์นี้นะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ก็ไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่ห้วยน้ำไพรอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
เล่นอยู่บนแพรริมน้ำรู้สึกเหมือนกับถูกตัวอะไรกัดที่นิ้วกลางมือซ้าย
ที่นิ้วกลางมือซ้ายเพื่อนตะโกนบอกโดนงูกัดก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
หมอมาดูอาการแล้วบอกว่าเนื้อแขนตายค่ะต้องตัดทิ้งก่อนเย็บแผลไปกว่าแปดสิบเข็ม
รักษาตัว สิบสอง วัน นี่คือนี่คือความน่ากลัวของงูเขียวหางไหม้คุณผู้ชม

รู้สึกปวดแล้วทีนี้เพื่อนหนูดูค่ะบอกว่าเป็นงูแล้วก็เลยรีบวิ่งไปหารถเลยค่ะเพื่อ
เพื่อจะไปโรงพยาบาล พอไปแล้วหมอก็ยังไม่ทำอะไรให้เลยค่ะ
นอนดูอาการ แล้วทีนี้ก็บอกถามพ่อหนูว่าจะส่งตัวไปรักษาต่อไหมแบบนี้ค่ะ
พ่อก็บอกว่าส่งตัวไปรักษาต่อค่ะ แล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลเลย
หมอก็บอกว่าจะจะผ่าเปิดปากแผลให้ค่ะ
งูเขียวเนี่ยเราเจอกันเยอะนะคะ แต่ต้องระวังก็คืองูเขียวหางไหม้ ฮะ
เราก็ไปได้ความรู้เรื่องนี้กับนายสัตวแพทย์ทักษะเวสารัชพงศ์
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสัตวแพทย์แปดสถานสวภาสภากาชาดไทยค่ะ
ให้ความรู้กับเราบอกว่างูเขียวหางไหม้เป็นหนึ่งในสามงูที่กัดคนไทยเยอะที่สุด
มีงูเห่างูกระปะแล้วก็งูเขียวหางไหม้
คุณผู้ชมจำหน้าตามันไว้นะหางมันเป็นแบบนี้นะคะเจอได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
พิษของมันเนี่ยกระทบกับระบบเลือดทำให้ไม่แข็งตัว
พอโดนกัดร่างกายก็จะปวดบวมแล้วพิษจะตกค้างในร่างกาย ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นานเลย นะคะโอ้โห ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเนี่ยค่ะนะคะล้างแผลให้สะอาดรีบล้างแผลให้สะอาด
เอาเครื่องประดับอุปกรณ์อะไรที่มันรัดร่างกายออก
เพราะว่าตัวเราจะบวมไม่งั้นเดี๋ยวมันยิ่งบีบรัดเข้าไป
แล้วด้วยเหตุผลนี้ค่ะก็คือเราไม่ควรขันชนะ
เพราะมันจะทำให้เลือดไม่เดินเลือดไม่เดินแล้วเนื้อตายได้นะคะ
กรีดแผลก็ไม่ควรนะคะดูดพิษออกก็ไม่ควร
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนดูดก็จะไม่ปลอดภัยเอง
อย่างนั้นที่ผมเห็นในหนังไทยที่พระเอกก้มไปดูดแผลงูกัดที่ข้อเท้านางเอกไม่ได้นะ

จะเข้าสู่ตัวคนที่ดูดพิษออกจากแผลนั่นแหละค่ะ
ก็ต้องประถมพยาบาลคือล้างออกให้เร็วที่สุด
นี่คือพิษภัยของงูเขียวหางไหม้ซึ่งมันมันใกล้เคียงกับงูเขียวที่มันไม่มีพิษมาก
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ